ดูข่าวนี้นี่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะกลายเป็นข่าว
จนถึงขั้นมีการร้องเรียนกัน เรื่องของวัดกับชุมชนปกติก็อยู่ด้วยกัน ยังไงครับ
เกื้อกูลกันทีนี้จะถามคุณผู้ชมที่ชมอยู่ด้วย
เผื่อว่าบ้านใครคอนโดใครที่อยู่ใกล้กับวัด
เคยได้ยินไหมคะเสียงระคังที่พระท่านตี
ตอนเช้ามืดเลยกับตอนเย็นรู้สึกยังไงบ้าง
มันกวนการนอนหลับหรือเปล่า
หรือว่ามันรบกวนอะไรบ้างส่งมาบอกกันได้
เพราะว่าตอนนี้ค่ะมีชาวบ้านบางกลุ่ม

เขาบอกว่าเสียงที่พระท่านตีระคังช่วงตีสี่กว่าๆเนี่ยมันเดือดร้อน

บางคนเขาบอกไม่รบกวนหรอกเพราะว่าเป็นวิถีพุธ
นี่ไงถึงบอกว่าชาวบ้านบางกลุ่มเท่านั้น

มาบอกให้ทางวัดตีระคังให้เบาหน่อย
ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยนะคะก็คือที่วัดไซนั่นเองคุณผู้ชม

เมื่อตีสี่เนี่ยทีมข่าวเราไปเลยนะ

แล้วไปดูซิว่าเสียงดังขนาดไหน

คือมีจดหมายมาแล้วไง ท่านตีเบาเลยเนี่ย
สุพัทโทเป็นพระลูกวัดที่ทำหน้าที่ตีระคัง
ทีมข่าวของเราแหมดูนักข่าวสิก็ไปตั้งกล้องอยู่ใต้ระคังแบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็ได้พูดคุยกับพระท่านพระท่านก็บอกว่า
การตีระคังของทางวัดไซเป็นการบอกเวลา
บอกให้พระเนี่ยตื่นมาทำวัดเช้า ลงโบสถ์สวดมนต์ก่อนจะออกไปบิณฑบาต
แบบนี้ถือว่าเป็นประเพณีเป็นสิ่งที่ทำกันมาเป็นร้อยปีแล้วค่ะ
แต่ที่นักข่าวเห็นลดระดับการตีให้เบาลงแล้วนะ
หรี่เสียงแล้วไง ใช่ใช้ค้อนตีระคังให้เล็กลง

เพราะว่ามีคนพักอยู่ในคอนโดที่อยู่ใกล้กับวัดไซมาร้อง
กับที่วัดมาร้องกับเจ้าอาวาส
เดี๋ยวไปฟังเสียงพระลูกวัดท่านเล่าหน่อยนะคะ
ที่เขาร้องเรียนมาเราก็ระดับลดระดับลงมา แต่ก่อนค้อนไม้ตีเนี่ยไม่ใช่อันเล็กนะอันนี้อันเล็ก
แต่ก่อนอันใหญ่จะเป็นขอนไม้อันใหญ่
ไม้อันใหญ่ตีแล้วมันจะดังไง แต่นี่เราเปลี่ยนมาเป็นอันเล็ก
อันเล็กมันก็จะเสียงมันก็จะเบาลงคือน้ำหนักมันเบา
อันนั้นมันอันใหญ่มันหนักมันหนักก็เลยเราออกแรงเยอะออกแรงเยอะ
มันก็เลยดังจริงแล้วลดระดับเสียงตรงนี้
เราเราก็ไม่ไม่มีความรู้สึกอะไรนะเรารู้สึกว่าเรามัน
เป็นประเพณีของคนไทยอยู่แล้ว ตั้งแต่โบราณโบราณมาแล้ว
แต่ว่าเราก็บอกว่า คือคนเขาดราม่ามากกว่า
คุณอยู่คอนโดหรู เวลาคุณตอกเสาเข็มคุณตอกทั้งวันทั้งคืน
แล้วเสียงรถที่คุณจอดรถเนี่ยคุณขับขึ้นมาคุณขับเร็ว
เสียงดังมากทางพระก็ยังไม่ได้เคยร้องเรียนอะไรเลย
ขับรถเนี่ยเสียงดังวีวาดวีวาดวีวาดเนี่ยเสียงเหมือนกับเสียงเบรกรถเลย
แต่เสียงดังเราก็เฉยเราก็ยังไม่ได้ว่าอะไร
แต่นี่คุณมาดราม่าแค่คนเดียว แค่ไปร้องเรียนแค่คนเดียว
ถ้าชาวบ้านเขาเดือดร้อนจริงๆทำไมไม่รวมตัวกันน่ะ
พระท่านให้สัมภาษณ์แบบนี้หลายคนที่ดูอยู่บอกว่าโอ้โดนใจจังเลย
ถูกต้องเลยที่ผ่านมาเนี่ยเสียงเจาะเสาเข็มของคอนโดเนี่ยมันก็ดัง
ทางวัดไม่เห็นจะไปส่งเรื่องบอกให้เจาะเสาเข็มเบาหน่อยเลย
นี่นะคะคุณผู้ชมนอกจากนั้นเนี่ยดิฉันอ่านคอมเมนต์คุณผู้ชมส่งมาเร็วมากเลยค่ะ
ส่วนใหญ่แสดงความคิดเห็นไปในทางเดียวกันหมดเลยบอกว่าเป็นวิถีชาวพุทธไหมคะแบบนี้
ก็ไม่เห็นจะต้องออกมาร้องเรื่องแบบนี้เลยมันเป็นวัฒนธรรมของไทยเราตั้งแต่สมัยไหนแล้ว
แล้วก็บอกว่าเนี่ยบางคนบอกว่าถ้าเกิดรำคาญเสียงระคังเนี่ยต้องหนีไปอยู่ในถ้ำเข้าป่าเลยนะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเราก็ไปสอบถามทางพระอธิการปรีชาท่านเจ้าอาวาสวัดไซเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่ามีการกำชับพระลูกวัดแล้วบอกว่าให้ลดลดระดับการตีระคังให้เสียงดังน้อยลงกว่าปกติ
ก็ระคังที่ได้ยินแบบนี้ไม่ได้ได้ยินทุกวัน สามร้อยหกสิบห้า วันทั้งปีนะคะ
จะตีแค่ช่วงเข้าพรรษาช่วงสามเดือนนะคะสองเวลา
ถ้าเป็นตอนเช้าเนี่ยก็ประมาณตีสี่ถึงตีสี่ยี่สิบตีสี่ครึ่งไม่เกินนี้
อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงเย็นหกโมงเย็นและตอนเช้าเนี่ยจะตีระคังใบใหญ่
ส่วนตอนเย็นจะตีระคังใบเล็ก แล้วก่อนตอนก่อนที่จะสร้างคอนโดเนี่ย
ก็มีใบสำรวจมาทางที่วัดด้วยนะคะรวมถึงสำรวจมาที่ชุมชนรอบข้าง
เพราะว่าคอนโดที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่เนี่ย
เป็นคอนโดหรูเลยแหละสูงกว่าวัด
แล้วเจ้าอาวาสองค์เก่าก็ยอมเซ็นใบอนุมัติ
เพื่อเป็นการอนุเคราะห์แก่ผู้พักอาศัยคือให้สร้างคอนโดได้
แล้วทางคอนโดเองเนี่ยนะคะเคยนิมนต์พระที่วัดไปทำบุญด้วย
ทีนี้เรื่องของการร้องเรียนที่คนมาบอกว่าเสียงมันดังเกินไป
รบกวนการนอนตอนตีสี่เนี่ยนะคะ
คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องส่วนบุคคลของผู้พักอาศัยบางราย
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ในวัดนะคุณเขาบอกเลยแหละรู้แล้วว่าคนที่ไปร้องมีอยู่สองคน
แล้วเคยโทรมาต่อว่าเคยโทรมาพูดกับที่วัดแล้ว
แต่พูดจากับพระก็พูดไม่ดีพูดไม่สุภาพด้วย
ทีนี้ผู้สื่อข่าวค่ะก็ต้องถามให้รอบแหละ
สอบถามพระไปแล้วเราก็ไปสอบถามยังสำนักงานเขตบางคอแหลม
เขตชี้แจงแบบนี้ค่ะมีคนร้องเรียนเข้ามา
ก็ต้องทำหน้าที่ก็ต้องดูแลประชาชนทุกคน
เลยมีการทำหนังสือขอความร่วมมือกับทางวัดไป
จะแก้ไขปัญหานี้แต่ถ้าเกิดว่าประชาชนยังร้องเรียนเข้ามาอีกเนี่ย
จะพิจารณาให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาพิบาลลงพื้นที่
ไปตรวจวัดระดับเสียงในพื้นที่ที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนในช่วงเวลานี้
โอ้โหคือเนี่ยค่ะคือเขตเขาก็พยายามอะทั้ง
ทางวัดเองทางคนที่ร้องมาก็ต้องมาเจรจามาคุยกันด้วยนะคะ
ทีนี้พอเราถามไปทางเขตแล้วทางพระแล้ว

เราก็ต้องไปสอบถามด้วยว่ารู้สึกยังไง ดังจริงไหม ยังไงฮะ
คนที่เราไปเจอเนี่ยนะคะคือคุณเพชรกรุณพลเทียน สุวรรณ นักแสดง หนุ่มนะ ฮะก็ก็มีบ้างอะไรบ้างครับโอ้โฮ
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่เพชรก็พักอยู่ที่คอนโดนี้แหละอยู่ใกล้กับวัดไซ
แจ๊กกะรีนก็ไปเจาะไมค์สัมภาษณ์เลย

พี่เพชรบอกว่าเอาจริงนะน้องแจ๊คคือเสียงมันก็ดังพอประมาณ
แต่มันไม่ได้ถึงขั้นดังเหมือนมีคนมาตะโกนข้างหู
เพราะว่าคอนโดที่พี่อยู่เนี่ยมันมีคลองกั้นไม่ได้อยู่ติดกับวัดเลยทีเดียว

แล้วก็บอกด้วยนะพี่เพชรบอกว่าเนี่ยเอาจริงนะวัดเนี่ยมาอยู่ก่อนคนอีก
ดังนั้นเราก็ต้องเข้าใจในกิจวัตรของสงฆ์
เมื่อคุณเลือกที่จะมาอยู่ที่วัดแล้วเนี่ยมาซื้อคอนโดนี้แล้ว

ถูกต้องคุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาบอกว่าวัดหรือคอนโดใครมาก่อนกัน
คือคำตอบมันวัดอยู่แล้วแหละ

ทีนี้ค่ะ พี่เพชรก็บอกว่าระยะเวลาที่พระท่านตีระคังเนี่ยมันดังไม่กี่นาที
หรือจะไปให้ย้ายวัดไปอยู่ที่อื่นมันก็คงไม่ใช่ไหม

แต่ก็อย่างที่บอกค่ะคือพระท่านก็เข้าใจว่าคอนโดที่อยู่เนี่ย
ส่วนใหญ่คนที่มาอยู่ก็จะเป็นพนักงานออฟฟิศใช่ไหมอยู่ใกล้กับที่ทำงาน
แล้วบางทีช่วงกลางคืนก็นอนหลับอยู่ตีสี่อะไรอย่างนี้ยังไม่ตื่นไปทำงาน
วัดสร้างมาก่อนคอนโดกี่ปีวัดก็ทำตามประเพณีนะคอนโซลมาทีหลัง
คุณผู้ชมส่งมาเยอะมากเลยนะคะอ่านข้อความไม่ทัน
เอาเป็นว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้ส่งมาได้อีกนะคะ
เยอะเลยคุณแหมคุณเปิดประเด็นให้คุณผู้ชมส่งมาเยอะเลยนะครับ